คุณผู้ชมฮะเปลี่ยนโหมดบ้างมาดูเรื่องของการเมืองกันบ้าง
เมื่อวานนายกรัฐมนตรีถูกถามเกี่ยวกับเรื่องของทั้งการเลือกตั้ง
ผู้ว่ากอทมและการเลือกตั้งใหญ่นายกตอบว่าอย่างไร
และมันนำทางไปสู่การตีความว่ายังไงได้บ้างติดตามจากอาจารย์สุภาพคลี่ขจ
ในขีดเส้นใต้เมืองไทยเลยนะครับสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับท่านผู้ ชมครับครับ ค่ะ
วันนี้คอข่าวการเมืองหรือคนในแวดวงการเมือง
คงตื่นเต้นและสะดุ้งกับหัวข่าวหนังสือพิมพ์
เช้าวันนี้กันพอสมควรล่ะ
เพราะว่าเช้าวันนี้มีหนังสือพิมพ์บางฉบับ
พาดหัวว่าตูเสียงออย ไม่ยืนยันเดือนพฤษภาคมมีเลือกตั้งใหญ่
ก่อนหรือหลังศึกชิงผู้ว่ากอทมนี่ อีกหัวข่าวหนึ่งสำทับเข้ามาอีก
ไม่ยืนยันยุบสภา ก่อนกฎหมายลูกเสร็จ
เอาล่ะสิ มันจะยังไงกันล่ะครับเนี่ย
นายกที่เป็นหัวหน้ารัฐบาล พูดให้หนังสือพิมพ์นำมาพาดหัวแบบนี้
เราก็อยากรู้กันว่านักข่าวถามยังไง
แล้วนายกตอบยังไง แล้วถึงกลายมาเป็นหัวข่าวแบบนี้ได้
เพราะอย่างที่บอกว่านี่คือหัวข่าวที่ทำให้วงการเมืองกระเพื่อมแรง
ฉะนั้นต้องตามไปดูคำถามคำตอบหนึ่งเรื่องยุบสภาเนี่ย
นักข่าวถามอย่างนี้ ตอนนี้มีหลายฝ่ายออกมาวิเคราะห์เรื่องการยุบสภาครับนายก
นายกตอบว่าได้ติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง ได้ปรึกษาหารือกับคนที่เกี่ยวข้องทุกคน
ฉะนั้นถ้าจะบอกว่านายกตัดสินใจแต่เพียงผู้เดียวมันต้องตัดสินใจบนพื้นฐานเอาข้อมูลที่มีอยู่
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนี่ ตอนนี้ยังไม่มีอะไร
คำถามที่สอง ไอ้เรื่องการเลือกตั้งใหญ่เนี่ยจะเกิดก่อนหรือหลังศึกชิงผู้ว่ากทม.
ซึ่งก็เป็นคำถามต่อเนื่อง เพราะว่าเมื่อไม่มีการยุบสภาการเลือกตั้งมันก็ยังไม่เกิดหรอก
แต่ถามยังไงตอบยังไงถึงมีหัวข่าวว่า ตู่เสียงอ่อยไม่ยัน เดือนพฤษภามีเลือกตั้งใหญ่ก่อนหรือหลังศึกชิงผู้ว่ากทม.
ลองฟังดูผู้สื่อข่าวเขาถามอย่างนี้ เขาถามว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมกับการเลือกตั้งใหญ่ อะไรจะเกิดขึ้นก่อนกันครับ
นายกบอกว่าสถานการณ์ทางการเมืองต่างๆจะเป็นส่วนประกอบ แต่เรื่องการเลือกตั้งผู้ว่ากทม คือส่วนของกทม.
ตนได้บอกแล้วว่าจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภา
ส่วนการเลือกตั้งใหญ่
เดือนนี่และเป็นเรื่องการเตรียมการของคณะกรรมการเลือกตั้งและกระทรวงมหาดไทย
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหรือไม่เกิดอะไรที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดหมาย
มันก็เป็นไปตามนั้น ส่วนการเลือกตั้ง การเลือกตั้งใหญ่
ต้องรอร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายลูกที่เกี่ยวการเลือกตั้งสองฉบับ
ซึ่งได้พูดคุยกับรองวิษณุ เมื่อวันที่สองกุมภาก็ไม่ได้มีอะไร
ก็เหลือเพียงขั้นตอนการดำเนินการหวังเพียงอย่างเดียวว่า
ฟังนะ หวังเพียงอย่างเดียวว่าจะไม่มีเหตุการณ์อะไรที่จะทำให้เกิดปัญหาขึ้นก็แล้วกัน
ทุกอย่างจะเดินไปตามเป้าหมายที่กำหนดขึ้นนี่ ประโยคนี้น่าสนใจ
ที่บอกว่าหวังเพียงอย่างเดียวว่า จะไม่มีเหตุการณ์อะไรที่จะทำให้เกิดปัญหาขึ้นก็แล้วกัน
ทีนี้คือมาถึงคำถามสำคัญ นักข่าวถามว่า
ท่านนายกจะยืนยันใช่หรือไม่ว่าจะไม่ยุบสภา
ตอนที่กฎหมายลูกยังไม่เสร็จ
นายกก็ตอบว่าผมไม่ยืนยันนอนยันอะไรทั้งสิ้น

ก็เอาตอนคำถามคำตอบตรงนี้เองล่ะมาพาดหัว

นายกคนไหนก็ยืนยันไม่ได้หรอกครับ
แต่ถ้าดูคำถามคำตอบก่อนหน้านี้ นายกก็ตอบว่าสถานการณ์การเมืองต่าง
จะเป็นองค์ประกอบ ก็ถูก ถูกที่จะตอบอย่างนี้
คือถ้ารัฐบาลไปต่อไม่ได้รัฐบาลก็ต้องยุบสภา
แล้วก็เลือกตั้งใหม่ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้รัฐบาลไปต่อไม่ได้
ที่เห็นเห็นกันอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องเสียงโหวตในสภา
ถ้าถามว่าตอนนี้เสียงของรัฐบาลในสภาเป็นยังไง
ตอบว่าให้จับตาดูไปที่สอสอกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัฐ
ที่หนังสือพิมพ์ใช้คำว่ายี่สิบเอ็ดสสเนี่ย
ทั้งที่จริงแล้วเนี่ย ไปอยู่กันสิบแปดคน
กลุ่มนี้แหละจะเป็นตัวแปร
แต่นายกบอกนักข่าวว่ากลุ่มนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร
นายกบอกว่าเขาก็จะอยู่ร่วมกับรัฐบาลอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เพราะเขายังยืนยันว่าเขาร่วมรัฐบาลอยู่
นายกเอาคำตอบนี้มาจากไหนครับ
นายกบอกว่าพลเอกประวิตรวงสุวรรณเป็นคนพูด
ผลเอกประวิตรพูดเอาเอง พูดแทนสอสอทั้งกลุ่ม
หรือว่าสอสอในกลุ่มนี้ยังไม่ได้พูดเหมือนที่พลเอกประวิทย์พูด
แล้วไม่ได้คิดเหมือนที่พลเอกประยุทธ์ประวิทย์คิด

มันโยงไปถึง เรื่องการยื่นข้อต่อรองโควต้ารัฐมนตรีภายหลังที่สสกลุ่มนี้
สังกัดพักใหม่ให้ถูกต้องตามกฎหมายเสียก่อน
ตอนนี้เขายังไม่ขยับอะไรหรอก
เพราะว่าเขาไปสังกัดพักใหม่ยังยังไม่เรียบร้อย
นายกก็บอกนักข่าวประเด็นนี้ว่า
ยังไม่เห็นมีใครมาขออะไร
ซึ่งก็แน่นอนครับตอนนี้ ยังไม่มีใครมาขออะไร
นายกถึงไปย้ำคำว่าไม่ลาออกไม่ยุบสภาไม่ปรับคอรมอไงครับ
แต่ว่าในโลกความเป็นจริงเนี่ย
มันจะเป็นอย่างที่พลเอกประวิทย์บอกพลเอกประยุทธ์เหรอครับว่า
กลุ่มร้อยเอกธรรมนัฐสนับสนุนรัฐบาลโดยไม่ขอโควต้ารัฐมนตรี
โลกจะสวยขนาดนั้นจะเหรอครับ
มันจะเป็นเรื่องแปลกมากนะครับในทางการเมือง
ถ้าสอสอกลุ่มหนึ่งลงทุนขอให้พักที่เป็นพักแกนนำตั้งรัฐบาลเนี่ย
ขับพวกเขาออกจากพัก แล้วเขาไปอยู่พักใหม่ที่ตั้งใหม่
แล้วเขายังสนับสนุนรัฐบาลต่อ แล้วไม่เรียกร้องเหลือเรื่องตำแหน่งโควต้ารัฐมนตรีอะไรเลย
คนก็จะตั้งคำถามว่าเอ้า แล้วไปขอให้เขาขับออกจากพักใหญ่ทำไมล่ะ
ทั้งทั้งที่พักใหญ่ที่เคยอยู่เนี่ย แกนนำกลุ่มก็เป็นถึงเลขาธิการพรรค
มันไม่พิลึกกึกกือไปหน่อยเหรอครับ
ฉะนั้นต้องคอยดูว่าพอถึงเวลาความจริงที่ควรจะเป็นจะต้องปรากฏออกมายังไง
ความจริงที่ควรจะเป็นคือ พอกรกตรับรองว่าสสกลุ่มร้อยเอกธรรมนัฐ
สังกัดอยู่พักเศรษฐกิจไทยเรียบร้อย เลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคกันเรียบร้อย
มีหัวหน้าพักเรียบร้อย ฉากการเจรจาต่อรองโควต้ารัฐมนตรีก็ต้องเกิดขึ้น
มันของฟรีมันไม่มีในโลกนี่ครับ จะให้คอยยกมือสนับสนุนรัฐบาลฟรี
โดยไม่มีตัวแทนเป็นรัฐมนตรีอยู่ในรัฐบาลเลย คนอยู่กับข่าวการเมืองมานานอย่างพวกผมเนี่ย
ไม่เคยเจอครับ แล้วเมื่อเวลานั้นมาถึงที่ว่าไม่ลาออกไม่ยุบสภา
ไม่ปรับคอรมอ แล้วจะเดินยังไงต่อ
ถ้าว่ากันโดยตัวเลขเนี่ย ลำพังสอสอกลุ่มธรรมนัฐเนี่ย
ถึงทำให้เสียงสนับสนุนรัฐบาลหายไป แต่รัฐบาลก็อยู่ได้นะ
ถ้าในภาวะปกติ เพราะว่ามีสอสอที่อยู่ในซีกรัฐบาล
ยังมีเหนือกว่าอยู่ในฝ่ายค้านหลายที่นั่ง แต่สภาพที่เป็นอยู่
เอาแค่รักษาองค์ประชุมให้สภาเดินต่อไปได้เป็นนัดๆเนี่ย ก็หืดขึ้นคอแล้วครับ
สภาถึงล่มแล้วล่มอีกไงครับ
เพราะสอสอซีกรัฐบาล อยู่กันในห้องประชุมไม่ถึงครึ่งไงครับ
มันส่งสัญญาณอะไรล่ะครับ
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ วันหนึ่งวันใดรัฐบาลนำพรบสำคัญเข้าสภา
แล้วเจอสภาร่ม แล้วพรบนั้นไม่ผ่าน
รัฐบาลจะอยู่ยังไง รัฐบาลจะอยู่ยังไง
จากสามไหม้เนี่ยมันก็จะเหลือแค่สองไหม้ อีกหนึ่งไหม้เนี่ยก็จะเป็นทางเลือก

จะยุบสภาสู้ หรือปรับคอรมอ ยอมจำนนตามข้อเรียกร้องของกลุ่มร้อยเอกธรรมนัส
นี่คือปัญหาเฉพาะหน้า คนที่จะให้คำตอบเรื่องนี้ได้มีคนเดียวเท่านั้นในประเทศไทย
คือนายกรัฐมนตรีครับ นี่คือการเมืองที่ต้องจับตาดู
ชลิตเรียกว่าต้องจับตาดูอย่างกระชั้นชิด เพราะว่ามันเริ่มจะเห็นสัญญาณอะไรต่ออะไรเยอะแล้วครับ

ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะฮะ
ก็เป็นเรื่องที่ประชาชนคนไทยเขามองอยู่วันเวลาในการที่จะได้เลือกตั้งเนี่ยเมื่อไหร่ยังไงนะครับ